รอบนี้เธอบอกว่าได้โชคใหญ่ก็เลยต้องจ้างนางรำมารำแก่บน

ก็ยังจะมีความโชคดีแบบนี้อยู่เรื่อย
แล้วครั้งนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาที่วัดหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี
มีคนโชคดีเนี่ยค่ะนำสิ่งของต่างมาแก้บนต่อเท้าเวสสุวรรณคู่ที่หน้าหอระคัง
ซึ่งท่านก็มีนามว่าเท้าเจริญและเท้าร่ำรวย

อย่างคุณพัฒนีชาวโพสะเป็นเจ้าของบ่อกุ้งอยู่ที่บางหลวงจังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็เป็นผู้โชคดีนำผลไม้เก้าอย่างน้ำแดงดอกกุหลาบข้าวสารสิบถุงไข่ไก่สิบแผง
แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่นี้ยังมีการจ้างหนังกลางแปลงมาแก้บนถึงสองจอเลย
แล้วเธอก็ได้รับโชคน่ะมานับไม่ถ้วนแล้วก็มาแก้บนเป็นประจำวนไปแบบนี้ค่ะ
และสุดท้ายนะคะต้องมีการจุดประทัดด้วยนะแล้วที่เรารอคอยอยู่นั่นก็คือ
เลขหมายปลายประทัดได้ทำการโชว์ให้เราดูแบบนี้
ดูหน่อย นี่ อะอะอะ ไหนไหนไหนไหน

เออแล้วคุณผู้ชม

ไม่ใช่แค่นั้นยังมีคนโชคดีอีก
คุณวาสนานักจเข้ค่ะ
นำประทัดจำนวนสองกล่องมาจุดถวายแก้บนองค์ท้าเวสสุวรรณ

บอกว่าพอจุดเสร็จแล้วนี่นะจะนำหางประทัดมาอวดเรา

ฉันชอบอ่านข้อความใต้ข้อความอีกทีหนึ่ง
คุณอ่านข้อความใต้ข้อความ
ใต้ข้อความล่างสุดมันไม่ใช่ข้อความ

ก็ดีเพราะว่าอ่านแล้วคือมันเห็นเลย
แต่ข้อความข้างบนเนี่ยมันยังเหมือนเป็นนามธรรม
ไอ้รหัส ท้ายที่คุณพูดถึงเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณก็ลองคิดดูดี

คนจะเชื่อไงคุณชนะมันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับดู